เรื่องเป็นข่าวสลดคุณผู้ชมครับ
พี่ชายก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของน้องนะ
เสพยาจนสติไม่ค่อยดี
แล้วก็ไปสร้างความเดือบร้อนให้กับครอบครัวอารวาสนะฮะ

ใส่รถเข็นเข็นลงน้ำเสียชีวิตเลยครับ

คือนักประดาน้ำของมูลนิธิกุศลสุราธานี
ช่วยกันค้นหาผู้สูญหายคือนายอภิชาติหนูด้วงอายุ สามสิบสาม ปี
อยู่ที่บ่อน้ำเป็นบ่อดินในชุมชน
อยู่ที่หมู่แปดตำบลสินปุ่นอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี
หลังได้รับแจ้งว่านายสุอภิชาติหายออกจากบ้านไปหลายวันแล้ว
ก็ลงไปดำน้ำค้นหากันนานนับชั่วโมงนะฮะ
เนื่องจากว่าบ่อดินลึกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร

นำศพขึ้นมาตรวจสอบพบเป็นนายอภิชาติจริง
ในสภาพที่สวมกางเกงขายาวไม่สวมเสื้อ
แต่มือเขาถูกมัดด้วยเสื้อยืด
และเท้าก็ถูกมัดด้วยเชือกคือมัดมือมัดเท้าเลยแหละ

แล้วก็ยังพบรถเข็นจมอยู่ใต้น้ำด้วยเช่นกัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจเขาเรียกตัวพี่ชาย
เค้นสอบปากคำมานะคะเพราะว่าพบพิรุษ
ก่อนที่ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพ
ว่าตัวเองนี่แหละลงมือฆ่าน้องชายตัวเอง
เพราะเอือมระอากับพฤติกรรมน้องชาย ครับ
คือน้องเนี่ยเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ
เพราะว่าเสพยาเสพติดมาเป็นเวลานาน
และมักจะอารวาสสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในครอบครัวเป็นประจำค่ะ
ก่อนที่พี่ชายจะตัดสินใจแบบนี้เนี่ยนะคะ
น้องชายอารวาส ไปกินเหล้าเมามาอย่างหนักด้วย อืม
ต้องเรียกตำรวจสายตรวจมาระงับเหตุที่บ้านแล้วนะ

คือเหมือนกับก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย
พี่ชายเลยตัดสินใจมัดมือมัดเท้าน้อง
นำใส่รถเข็นไปทิ้งในบ่อดินซึ่งน้ำเนี่ยลึกมาก
อยู่ห่างจากบ้านพักไปประมาณครึ่งกิโลเมตร

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวพี่ชายคนนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั่นเองนะครับ